คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พามาดูความน่ารักบอกเลยว่าข่าวนี้มีแต่คำว่าน่ารักน่ารักน่า รักน่ารัก ค่ะ
เมื่อวานนี้เขาออกงานอีเวนต์คู่กันคือคู่นี้งานแน่นทั้งคู่นะนานนานทีจะได้มาเจอกันถือว่า
เป็นการออกงานอีเวนต์ในรอบหลายเดือนของทั้งคู่เลยนะ ใช่ค่ะนี่ทั้งสองคนนะ
บอกว่าคิดถึงมากเลยคิดถึงบรรยากาศแบบนี้บนเวทีคิดถึงบรรยากาศการร้องเพลง
ซึ่งหลังจากที่จบงานก็ได้ให้สัมภาษณ์กับพี่นักข่าวหลายประเด็นเลย
ซึ่งก็มีคนสกรีนรูปให้แต่ให้ลงแค่รูปเดียวก็คือรูปนี้
สกรีนไม่ใช่ใครที่ไหนพี่แบร์ของเรานี่แหละค่ะ
ซึ่งทางพี่แบร์ก็บอกว่าโอ้โหพี่ครับน้องสวยหลายรูปเลย
ก็ไม่คิดว่าน้องจะเชื่อผมขนาดนั้นด้วย
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวก็งอนเขาอีกว่าไหมล่ะ
แล้วแบบนี้ถ้าเกิดว่าพี่แบร์จะลงรูปเซ็กซี่โชว์กล้ามแน่นได้ไหมยายาโอเคไหม
เพราะว่าพี่แบร์เองเขาก็หุ่นดีใช่ไหมล่ะ
ส่วนเรื่องละครคือเธอค่ะน้องยายาเนี่ยที่กำลังออกอากาศตอนนี้

ดิฉันจะร้องไห้แล้วก็ฟินมากด้วย
มาริโอทั้งยายาเล่นดีมากคุณผู้ชมดูสิ
ดิฉันเนี่ยกอแล้วกออีกกลับมาดูแล้วกลับมาดูอีก
คืออยากรู้ว่าจูบจริงไหมจูบจริงค่ะ
คือก็ต้องถามพี่แบร์สักหน่อยว่าได้ดูไหม

ใช่ค่ะพี่แบร์บอกว่าโอ๊ยผมดูได้ครับ

แล้วก็ชื่นชมในผลงานของน้องนะ

แล้วก็บอกได้ว่างานก็คืองาน
เดี๋ยวไปฟังเสียงของทั้งคู่กันสักนิดนึงค่ะ

ไม่ได้ออกงานที่เป็นงานแบบนี้

ไม่ได้ออกมาแบบถือว่าแบบเป็นปีแล้วค่ะ

ดูได้สิครับดูได้ไม่มีปัญหาอะไร

เห็นเขาเราก็เราก็ชื่นชมเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจ
ครับผมครับนี่เขาก็บอกไว้อยู่แล้วตั้งแต่แรก

เออ เดี๋ยวหาว่าไม่บอก บางฉาก ต้องปิด
ตามพี่แบร์ไหมคะ

จริงทั้งคู่ก็คือมันไม่ได้ห้ามกันอยู่แล้วเนาะ

ก็คืองาน ใช่ค่ะงานก็คืองาน
จริงก็ เขาก็สวยน่ารักหลายรูปแหละอะไรเงี้ย

เชื่อเราขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย

นี้ก็ได้รูปนี้ก็โอเคแต่รูปนี้อย่าลงเลย

ต้องเชื่อสิว่าเพราะว่าพี่แบร์เนี่ยเขาสกรีน

รอบหน้าน้องยาลงเลยสิบรูปรวด
เสร็จแล้วต้องมาลบต้องให้พี่เบียร์ตรวจ